สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ครับ
ยังคงต้องเจอกับฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในสัปดาห์นี้น่าจับตามองทีเดียวนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้หลายพื้นที่ต้องเจอฝนตกหนักลมแรงโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของไทยนะครับ
นี่คือเป็นแผนที่แสดงการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับแผ่ลงมาข้างล่างนะครับ
ลงมาถึงไทยนะครับทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ตอนนี้ค่อยจางหายไปนะครับลงสู่ทะเล
กำลังจะมีอีกหนึ่งลูกนะครับค่อยเลื่อนลงมาก็คาดการณ์ว่าจะมาถึงช่วงวันเสาร์นะครับ
และช่วงวันเสาร์นี้เองเนี่ยนะครับก็จะมีอีกหนึ่งปัจจัยครับเป็นกระแสลมจากที่ตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งนี่เป็นกระแสลมมรสุมฤดูฝนนะครับ
แผลลงมาในครั้งนี้ก็จะมาเจอกันแบบนี้แหละครับ
จึงทำให้มีโอกาสที่จะเกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ฝนที่แผ่ลงมาพร้อมกับอากาศเย็นจะถูกดูดรวมกับกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ไปรวมที่บริเวณอ่าวเบงกอนะครับจะสังเกตว่า ในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับฝนนั้นอาจจะมีการตกกระจายตัวทั่วๆไปนะครับทั้งตอนบนตอนล่าง
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดครับคุณผู้ชมดูบริเวณตอนบนดีจะเริ่มมีฝนตกหนักเนี่ยนะครับเป็นฝนที่ถูกอากาศเย็นดันลงมาครับ
แล้วก็จะค่อยเคลื่อนที่ผ่านอีสานนะครับแล้วก็ไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนล่างแล้วก็เข้าภาคเหนือก่อนที่จะไปรวมกันอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับมีการเคลื่อนที่มาแล้วก็มีการหมุนวนกันอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับว่าการหมุนวนกันนี้จะสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุได้หรือไม่
แต่แน่นอนนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ภาคเหนือภาคอีสานต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมา ซึ่งนี่แหละครับอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมาได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ